พาลูกตัวเองไปเป็นเมีย
เพราะว่ามีผู้ชายวัย สี่สิบสอง ปีนะครับ
พาลูกสาวของตัวเองซึ่งเป็นลูกแท้เนี่ย
หนีออกจากบ้านของแม่เลี้ยง

ถ่ายรูปส่งให้เมียใหม่

มีผู้ชายวัย สี่สิบสอง ปีคนหนึ่งนะครับ
ก็พาลูกตัวเองหนีออกจากบ้าน

จริงเขามีเมียอยู่แล้วเมียที่หนึ่งนะ

แล้วก็ตอนนี้ลูกวัยสิบหกปีแล้ว

ก็คือเมียใหม่แล้วก็ได้พาลูกสาวเนี่ย
มาอยู่กับเมียใหม่ที่จังหวัดพังงานะครับ
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เลิกลากับเมียใหม่
ก็พาลูกสาวออกจากบ้านของเมียใหม่ที่พังงา

แล้วผู้ชายคนนี้ไม่รู้ทะลึ่งอะไร
ถ่ายรูปของตัวเองกับลูกกับรูปของผู้หญิงคนหนึ่งวัยสิบหกปี

แม้ฉันเลิกกับเธอแต่ฉันก็มีเมียเด็กเมียใหม่อีกคนแล้ว
แต่ทีนี้เมียคนที่สองจำได้ว่าเด็กหญิงวัยสิบหกคนนี้

ถ่ายรูปกับลูกสาวแล้วแกมาบอกว่าเป็นเมียเนี่ย

ทีนี้ล่ะครับก็ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ว่าพ่อแท้ๆเอาลูกสาววัยสิบหกเป็นเมียตัวเองจริงหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกสมปองบุญรักษ์ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาพร้อมชุดสืบสวนเนี่ย
หมายจับจากศาลจังหวัดพังงาเข้าจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ก็คือนายเพิ่มศักดิ์จับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกิน สิบห้า ปี
หลังจากที่นางเอนามสมมุติอายุ สามสิบหก ปี นางเอเนี่ยเป็นแม่แท้ๆของเด็กสาววัย สิบหก คนนี้นะ
คือตัวแม่แท้ๆเนี่ยก่อนหน้านั้นเข้าร้องเรียนฝ่ายปกครองว่าอดีตสามีแล้วก็เป็นพ่อของเด็กหญิงวัยสิบหกเนี่ย
พาตัวลูกสาวเด็กหญิงวัยสิบหกไปอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา
ตัวแม่แท้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เธออยู่กินกับนายเพิ่มศักดิ์จนมีลูกสองคน
คนโตก็คือนางสาวบีอายุสิบหกปีคนนี้แหละนามสมมุตินะ
และลูกอีกคนยังไม่ถึงขวบเลยยังน้อยอยู่ตัวเล็กอยู่เลย
จากนั้นนะครับก็ได้แยกทางกันกับนายเพิ่มศักดิ์
ลูกทั้งสองคนก็อยู่ในความดูแลของแม่แท้
จากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็ไปมีครอบครัวใหม่
โดยเธอก็อาศัยอยู่กับสามีใหม่ที่จังหวัดพังงา
ส่วนนายเพิ่มศักดิ์ก็ไปมีภรรยาคนที่สองเหมือนกัน
ต่อมานะฮะตัวเธอทราบว่าลูกสาววัยสิบหกและอดีตสามีนัดเจอกันบ่อยครั้งนะคุณ
ตอนแรกเธอก็คิดว่าโอเคเป็นพ่อลูกกันก็อาจจะคิดถึงกันเจอกันได้
เธอเนี่ยก็เลยส่งลูกสาวไปอยู่กับญาติที่อำเภอปากพนัง
จังหวัดนครศรีธรรมราช คือมันเจอกันบ่อยแล้วมันเริ่มผิดสังเกตแล้ว
ตัวแม่แท้ก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ลูกสาววัยสิบหกไปเจอกับพ่อแล้ว
คือส่วนหนึ่งแม่ก็พยายามกีดกันแหละถึงส่งไปอยู่ที่นครศรีธรรมราช
เพราะแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวก็โตเป็นสาวขึ้นเรื่อย
แล้วก็ไม่ได้สนิทสนมกับพ่อพ่อไม่ได้เลี้ยงดูมา
แต่ทีนี้จะไปหาไปมาหาสู่กันทำไม
ระหว่างที่ลูกสาวไปอยู่กับญาติที่นครศรีธรรมราช
ตัวนายเพิ่มศักดิ์เองซึ่งเป็นพ่อของเด็กหญิงวัยสิบหกเนี่ย
ปรากฏว่ามาลักพาตัวลูกสาววัยสิบหกนี้ไป
จนกระทั่งแม่แท้ไม่สามารถติดต่อลูกได้อีกเลย
กระทั่งมาทราบจากภรรยาใหม่คือภรรยาคนที่สองของนายเพิ่มศักดิ์เนี่ย
ว่าตัวภรรยาคนที่สองกับนายเพิ่มศักดิ์ก็แยกทางกันแล้วเหมือนกัน
เพราะนายเพิ่มศักดิ์ไปมีภรรยาใหม่คนที่สามอีกคนหนึ่ง
โดยมีการส่งภาพมาโอ้อวดภรรยาคนที่สอง
บอกว่าผมมีเมียเด็กแล้วถึงแม้จะเลิกกับแก

นี่แหละพอส่งภาพมาโอ้อวดแบบนี้ภรรยาคนที่สองจำได้
ว่าภรรยาใหม่ในภาพนั้นน่ะจริงเป็นลูกของเมียที่หนึ่งนี่นะ
เป็นลูกแท้ของนายเพิ่มศักดิ์แหละเป็นลูกสาววัยสิบหกปี
เฮ้ยแล้วแกจะเอาไปเป็นเมียได้ยังไง
เกิดความสงสัยฮะก็เลยพูดคุยกับเมียคนที่หนึ่ง
คือตอนนี้เมียคนที่หนึ่งเมียคนที่สองคุยกันตามหาเด็กหญิงวัยสิบหกปีคนนี้นะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบห้องเช่าที่ตำบลอ่าวลึกใต้จังหวัดกระบี่
ก็พบว่าบ้านเนี่ยถูกปิดล็อกไปแล้วสอบถามจากเพื่อนบ้านทราบว่า
พ่อของเด็กก็คือนายเพิ่มศักดิ์ออกไปทำงาน
และก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจค้นบ้านแล้วก็จับตัวนายเพิ่มศักดิ์แล้วครั้งหนึ่ง
ก็พบว่าลูกสาวคือลูกสาววัยสิบหกปีเนี่ยนะร้องโวยวายต่อว่าเจ้าหน้าที่
โดยเด็กบอกนะครับว่าตัวเด็กเนี่ยไม่อยากไปอยู่กับแม่แท้ๆ
ทางฝ่ายปกครองก็ทำไงดีล่ะไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่แท้
และอยากอยู่กับใครฝ่ายปกครองก็ต้องดูแลเอาไว้ก่อน
ก็เลยส่งเด็กนะฮะไปที่ทางจังหวัดให้จังหวัดดูแลคือจังหวัดพังงาดูแลนะครับ
แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำหรือว่าขอข้อมูลจากตัวเด็กโดยสหวิชาชีพด้วย
หลังจากที่สหวิชาชีพก็พูดคุยกับเด็กหญิงวัย สิบหก ปี
ปรากฏว่าเด็กให้ข้อมูลยังไงรู้ไหมคุณมันก็น่าตกใจเหมือนกัน
คือเด็กยอมรับว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพ่อแท้จริง
ไม่ได้เป็นการที่พ่อมาข่มขืนเธอ
เหมือนเธอเนี่ยก็มีความรักความผูกพันให้กับพ่อแท้ๆ
แต่เป็นลักษณะการเหมือนกับมีใจเชิงชู้สาวแบบนี้เหรอ?
ฉันใดเราก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้สหวิชาชีพกำลังต้องสอบปากคำอย่างลึกซึ้ง
ว่าเด็กรักพ่อแท้แบบไหน
คือที่แน่เด็กบอกว่าไม่อยากให้พ่อโดนจับไง
ตัวเด็กเนี่ยโอ้โหตอนที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวพ่อแท้
เด็กกรี๊ดลั่นเลยนะไม่อยากให้พ่อโดนจับนะฮะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ออกอุบายเหมือนกัน
ให้เด็กโทรศัพท์ไปให้พ่อมารับกลับบ้าน

คือต้องให้เด็กกับพ่อแยกกันก่อนสอบปากคำกันก่อน
ว่าคุณมีสัมพันธ์กันแบบไหนกันแน่
เบื้องต้นนะครับตัวผู้เป็นพ่อคือนายเพิ่มศักดิ์เนี่ยก็รับสาภาพ นะฮะ ว่า ก็เนี่ย มีสัมพันธ์กับลูก
แต่สัมพันธ์แบบไหนก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับ
ขณะนี้เตรียมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.อ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ส่วนข้อกล่าวหาอื่นทางพนักงานสอบสวนก็เร่งรวบรวมพยาหลักฐาน
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
เห็นไหมเป็นเรื่องวุ่นที่ต้องมีการไล่เรียงกันนะครับ

ยังไม่จบนะสำหรับเรื่องนี้ต้องตามต่อ